เป็นยังไงจึงอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ ตชด ย่อมาจากตำรวจชายแดน น้องเอ๋ยลำบากเหลือแสน มาอยู่ชายแดนที่ไกล
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายกรอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายกและรอบที่สี่
ชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
มหาสมุทรอยู่ที่ สิบห้าต่อสิบเอ็ด คะแนน
อีกสองครั้งที่จะสามารถพลิกเกม
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี

ร้องได้ยกกำลังซ่า
ซ่าเสียงดีมีความสามารถและมีน้ำใจนะครับ

จะสามารถคว้าทุนน้ำใจไปช่วยบ้านเกิดได้ถึงหนึ่งแสนบาท
ส่วนอีกหนึ่งทีมนะครับก็ยังสามารถคว้าทุนน้ำใจ
เพื่อบ้านเกิดกลับไปถึง สามหมื่น บาท
รอบที่สามเข้ามาสู่ยกที่หกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นร่วมเป็นกำลังใจให้กับเด็กน้อยเด็กซ่าทั้งสองทีมด้วยนะครับ
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ต้องมีคณะกรรมการที่นั่งตัดสินเพื่อให้คะแนนกับน้องนะครับ
พร้อมแล้วครับพี่หอยพี่ตั๊กและพี่ไอซ์ครับ

รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายก
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า
ให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
พร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังอีกสี่คะแนน
ต้องจับตาดูให้ดีว่ากรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน
และวันนี้นะครับน้องปันนะครับเลือกเพลง

เปลี่ยนจากพี่ป้างมาเป็นพี่เบิร์ต
คิดว่าจะเปลี่ยนใจคณะกรรมการมาลงคะแนนให้เราได้หรือเปล่าครับ

แต่ที่สำคัญคนดูอย่าเปลี่ยนช่องนะครับ
และน้องไอคิวนะครับเลือกเพลงตชดขอร้องนะครับผม
และเพลงนี้นะครับต้นฉบับคืออาเพชรโพธารามนะครับ
แต่วันนี้จะมาถ่ายทอดเป็น เวอร์ชั่นของพี่ไมค์ ภิรมย์พรนะครับผม

ผมขอเป็นกำลังใจให้พี่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ

มามาสู้ไป
สองหนุ่มสองสไตล์ในความหล่อนะครับ

มาพูดถึงความชอบส่วนตัวกันหน่อยว่า

แล้วกีฬาที่ชอบมากที่สุดแล้วก็เกิดมาชอบเหมือนกันเลย

วันนี้เราเชิญคุณครูคาราเต้
ผู้ที่อย่างรู้ในเรื่องของคาราเต้

จะได้มาสอนทักษะคาราเต้ให้กับน้องนะลูกนะ

นี่คือทักษะนะลูกเวลาเจอกันนี่
สอนตั้งแต่พื้นฐานสอนตั้งแต่การเดินนะครับคุณผู้ชมครับ
ครูคาราเต้นะฮะวิธีการเดินจะต้องเดินแบบนี้นะครับ

หอย รายการครึ่งชั่วโมงหอย
เอามาทดสอบกัน นะฮะ
โอ้นี่
เป็นแถวบ้านผมนะครับ ถ้าอิฐไออิฐแดงอย่างเงี้ยแข็ง แข็งมาก

นี่คือการสาธิต ให้ฉันมีที่ยืนอยู่ด้วย
ต้องรวบรวมปานอย่างตรงไหนจากตรงไหนไปครับ จากตาตุ่ม ครับ ตาตุ่ม ขึ้นมาที่ตาไป ครับ
ขึ้นมาที่ตะปริก แล้วก็ขึ้นมาที่มือ
เฮ้ยมือนะ ระวังมือนะ เฮ้ย
โอ้ยเจ๋งว่ะ ลองดูอะ

ลืมเก็บลืมเก็บ อีกหนึ่งคนลูก เขาทำงานกันเป็นทีม
แข็งแรงแข็งแรง
ไป อันนี้ไม่ได้เรื่อง
เพิ่มอีก เอาเลยหยิบมาหยิบ

ช้างเหรอ
ท้าหรือไง

เออ หมวก เอาเลย

รออยู่หน้าประตู หมวกออก ไม่ถอดหมวก
เฮ้ยสมุไร สมุไร ฮะ
โอ้โห โอ้โห
วิกเหรอครับ เกลียด

เป็นไรครับจอย
โรงพยาบาล ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์หอยครับ

รอบที่สามยกที่หกเริ่ม

วันนี้ปันจะมาในบทเพลงอะไรครับลูก
หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้
อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นอย่างหมอกหรือควัน
หมอกจะงดงามและทำให้เยือกเย็น
แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า
ถ้าเป็นควันไฟถึงจะบางเบา
หากเข้าในตาเราก็คงจะทำให้เสียน้ำตา
เธอเป็นยังไงจึงอยากรู้
เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ
บางทีเธอเป็นฉันหมอขาว
และบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน
ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ
เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ
จะเตรียมตัวและเตรียมใจ
ถอนตัวเพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา
หมอกจ

แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า
ถ้าเป็นควันไฟถึงจะบางเบา
หากเข้าในตาเรา

เธอเป็นยังไงจึงอยากรู้
เพราะฉันดูเธอไม่ออก
ยังคงไม่เข้าใจ
บางทีเธอเป็นฉันหมอขาว
และบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน
ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ
เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ
จะเตรียมตัวและเตรียมใจ
ถอนตัวเพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา ถอนตัวเพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา จะ
ถอนตัวเพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา ขอบคุณครับ นี่ปัน

ภาษามือด้วยนะครับพี่หอยครับเป็นไงบ้างครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย ในการร้องบางครั้งผมผมรู้สึกว่ามัน คอมเมนต์เป็นภาษา
มือด้วยได้ไหมฮะ คือตอนนี้เนี่ยนะเท่าที่ผมดูน้อง ผมอยากเนี่ยจะบอกน้องเขาว่า

บางครั้ง เปิด
พูดได้ไหม พูดอย่างเดียว ก็ได้ นี่พูด พูดก็จะไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
ทำท่าอีกนึกไปอีก

เพลงนี้มันเพราะอยู่แล้วเสียงน้องเสียงน้องมีเสน่ห์อยู่แล้วเนี่ย
เวลาร้องอาจจะไม่ต้องโยกตลอดก็ได้
พอโยกเนี่ยมันเหมือนแบบทำให้
การ concentrate กับกับเนื้อร้องที่น้องเขาร้องเนี่ยนะฮะ มัน

เราไม่จำเป็นต้องต้องต้องโยกหมดก็ได้
แค่นี้แหละพี่ว่าปันปันทำได้ดีอะฮะ ขอบคุณ

เราเห็นปันปันมาหลายรอบ ขอเป็นภาษามือครับ เออเราเห็นปันปันเนี่ยนะ มาหลาย ๆ รอบแล้วนะ เรื่องการร้อง
ปันเป็นคนที่ร้องเนี่ยตรงมากตรงคีย์มากตรงคีย์จริงๆ แต่สิ่งที่ปันปันเนี่ยจะต้องไปเพิ่มเนี่ย
บางครั้งลูกลืมลูกเล่นในเพลง
ถ้าอย่างนี้ถ้าปันฟังพี่เบิร์ตร้องอะ
ตันจะเห็นเลยว่าพี่เบิร์ตเขาใส่ลูกเล่นในแต่ละคำ
แต่ละคำอะไรเงี้ยเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออกเนี่ยแต่ไปมาจะ
เธอเป็นยังไงฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก
ยังคงไม่เข้าใจ
มันจะร้องตรง ตรง ตรง จริตของเพลงมันหายไปมันคือสีสัน ของเพลงตรงตรงตรง อืม
นอกนั้นป้าตั๊กไม่ห่วงในเรื่องแบบโอ้การร้องหรือว่าความพุงความเพี้ยน
ปันไม่มีเลยอะแค่นี้เองลูกสุดยอด

คือนักร้องทุกคนนะครับน้องปันปันมันจะมีเพลงที่เราถนัด
แล้วก็แนวเพลงที่เราไม่ถนัดใช่ไหมครับ
สิ่งที่มันเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือปันปันรู้สึกเขิน
เวลาที่ปันต้องร้องหรือว่าหรือว่าอาจจะไม่ใช่ความรู้สึกเขิน
แต่เป็นความรู้สึกที่ไม่รู้จะวางท่าทางหรืออากับกิริยาของตัวเองยังไง
ก็คือต้องฝึกครับเราไม่สามารถถนัดได้ทุกเพลง
แต่ว่าในการประกวดเราต้องร้องในหลายแนวเพลง
ซึ่งแน่นอนเราต้องเจอเพลงที่เราไม่ถนัด
การซ้อมการฟังจะช่วยเราได้มากขึ้น
เหมือนที่ปันเต้นเมื่อตะกี้นี้หมอกจางๆและควันอย่างนี้
ปันพวงกับการเต้นด้วยมันก็จะมีผลต่อการร้องเราด้วย
ซึ่งวิธีการคือต่อให้เรามีเวลาน้อยแค่ไหน
ใช้เวลาน้อยที่เรามีให้มีประโยชน์สูงสุด
ก็คือฝึกมันตลอดเวลาให้ได้มากที่สุดเท่าที่เวลามันจะเอื้อ
ถ้าเวลาเยอะก็ยิ่งได้ฝึกเยอะ ถ้าเวลาน้อยก็ยิ่งฝึกให้เยอะ
ตามที่เวลาน้อยที่มีแล้วมันจะทำให้ปันเนี่ยสบายมากขึ้น
เวลาที่ปันปันร้อง เวลาที่ปันปันสื่อสารมันออกมา
ถึงแม้มันจะเป็นเพลงที่เราไม่ถนัดก็ตามนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทั้งสามท่านครับ
ความหมายของพี่เบิร์ตมาร้องได้อบอุ่นดีมากช่วงหน้าน้องไอคิวเลือกเพลงลูกทุ่งอีสานมาสู้
ใครจะได้คะแนนจากกรรมการในยกนี้ต้องมาติดตามกันครับ
ผ่านถึงท่านผู้การรักษาเขตขอร้องให้ท่านสมเพชเพราะพวกกระผมกำลังมีแฟน เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ
ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา พี่ปันเป็นคนร้องเพลงที่ทำให้หนูอบอุ่นอบอุ่นจ้ะ ใช่ค่ะ ปันปันเป็นคนร้องเพลงดีมากๆ แต่คุณ
ผู้ชมกับคณะกรรมการก็อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจไปนะคะ ยังไงก็รอฟัง ไอ คิว ร้องก่อน แล้วถึงจะ

ต่อชะดอจริงแล้วเป็นเพลงต้นฉบับก็คือ

ต่อชด ย่อมาจากตำรวจชายแดน
น้องเอ๋ยลำบากเหลือแสน
มาอยู่ชายแดนที่ไกลแสนไกล
มาป้องกันเขตรักษาประเทศแดนไทย

สายลำบากเพียงไหน พี่จะทน ลงจากดอยเขาให้พักผ่อนเพียงเจ็ดวัน
เดินผ่านกระท่อมริมทานขอน้ำกินขันเถิดนะหน้ามน
น้องจงเห็นใจตำรวจไทยที่มาทุกคนถ้าน้องไม่ด่าว่าบน
ขออยู่ด้วยคนกับสาวชาวดอย
หากทางการไม่เรียกตัวพี่กลับมีเสียมสักหอบมีจอบสักหาบ
จะทางให้ราบหมดดอย
แล้วปลูกถั่วงาอยู่
กับขวัญตาเนื้อกลอย
จะถางดงป่าดอย
สร้างวิมานน้อยชายแดน
วิงวอนผ่านถึงท่านผู้การรักษาเขต
ขอร้องให้ท่านสมเพศ
เพราะพวกกระผมกำลังมีแฟน
เอ็นดูเถิดครับ
อย่าด่วนเรียกกลับจากชายแดน
ขออยู่ทำงานทดแทน
รักษาชายแดนสักสามสี่ปี
หากทางการไม่เรียกตัวพี่กลับ
มีเสียมสักหอบมีจอบสักหาบ
จะทางให้ราบหมดดอย
แล้วปลูกถั่วงาอยู่กับขวัญตา
เนื้อกลอยจะถางดงป่าดอย
สร้างวิมานน้อยชายแดน
วิงวอนผ่านถึงท่านผู้การรักษาเขต
ขอร้องให้ท่านสมเพช
เพราะพวกกระผมกำลังมีแฟน
เอ็นดูเถิดครับ
อย่าด่วนเรียกกลับจากชายแดน
ขออยู่ทำงานทดแทน
รักษาชายแดนสักสามสี่ปี ต ชด ขอร้องจากน้อง ไอ คิวนะครับ อุ้ยพ่อหนุ่มน้อย ทหารหน้า มนท่านผู้การครับเป็นยังไงครับท่าน มาดได้เลยนะได้ เลยอะมาดดีมาด ดี
จริง ๆ ผมชอบตั้งแต่ตอนที่เขาถือปืนมาแล้วก็มาเล็งอะไรเหมือน
เหมือนเขามาเล่นน้ำสงกรานต์ไงก็ไม่รู้
หาคนฉีดน้ำอะไรอย่างนี้
จริงแล้วคุณคุณเคยฟังต้นฉบับไหมฮะ อ่า

ใช่พ่อ ตาชาดายา มาก

แต่อันนี้เป็นแบบเสียงมันจะมากลางๆ แล้วก็มาแบบนุ่ม เออ
นุ่ม แล้วก็ก็ไปไปกับเพลงได้ดี ใช่ ใช่

พี่ไอ้เป็นไงบ้างจ๊ะต่อชะดอขอร้อง

คือเขาร้องร้องอินอินอยู่ของเขาอะ
แล้วเขาก็มาถือปืนยิงบนกระตุกร่างของเขาอะนะ
โอ้โห คือเก่งมาก
ปืนอะไรยิงบนกระตุกล่างไปหมด

อยากเห็นไหมอยากดูอีกไหมดูไหมยังไง ยิงไงเมื่อกี้ อ่า

แอบยากเวลาร้องเนี่ยมันด้วยความที่ต้องร้อง

แล้วก็มันมีลูกล้วง ลูกกวัก ลูกเอื้อนหลาย ๆ อย่าง

แบบพอสมควรเลยนะครับ

แล้วก็ลองฟังต้นฉบับเขาให้ขึ้นใจเลยอะลูก
แล้วก็ลองร้องตามเขาให้เป๊ะเลย
ทีนี้พอลองร้องตามต้นฉบับเป๊ะปุ๊บ

ลองหาแนวทางที่เป็นของตัวเอง

ต้องเอาให้เป๊ะให้ได้เหมือนต้นฉบับก่อน
แล้วค่อยบิดหาสไตล์ตัวเองให้เจอ

ป้าตั๊กสนับสนุนลูกนะ แล้วเองเป็นแนวหน้าเลยนะลูก เป็นแนวหน้าเลย ศัตรูไม่ครับ ทำไมอะ
เราเนี่ยยังเดาใจเองไม่ถูกเลย เฮ้ยการร้องของลูกในวันนี้นะ กับการแสดงป้าตั๊กโอเคป้าตั๊กโอเคเลยแหละ
แต่อย่างที่บอกป้าตั๊กอยากให้ไอคิวไปฝึกการเอื้อน
ถ้าลูกชอบเพลงลูกทุ่งนะไปฝึกเอื้อนค่อยเป็นค่อยไป
ฟังต้นฉบับลูกดีที่สุดแล้วก็ฝึกเอื้อนตามตามครูบาอาจารย์
นะลูกนะน่ารักมากๆลูกวันนี้ ครับ
ด้วยครับ ไอคิวก็เป็นคนตลกนะ ก็อยากเชียร์อยู่เหมือนกัน

ตอนนี้ทีมแสบซ่ามหาสมุทรคะแนนกำลังตามอยู่นะคะ
แสบซ่ามหาสมุทร

น้องไอคิวเด็กน้อยร้อยร่างคนนี้
เป็นศิลปินได้ทุกแนวเพลงจริง
เรียกความสนใจจากกรรมการได้จังหนับทุกยก
ช่วงหน้ากรรมการจะเทคะแนนให้ทีมไหน
ต้องมาลุ้นผลกันครับ
รอบที่สามยกที่หก

หมอกจะงดงาม

แฮคศาสตร์

ไม่กดดันแล้วก็ไม่เกรงเหมือน
ครั้งที่ผ่านมาครับผมรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติ
มากขึ้น และวันนี้นะครับก็มีอะไรอยากจะบอกน้องๆนะครับผม ความล้มเหลวที่เกิน

ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ

จะมีการใช้ สิทธิ์ยกกำลังกันหรือไม่นะฮะ เพราะตอนนี้เดินทางมาถึงยกที่หกแล้ว
ในรอบที่สามนี้เหลือเพียงอีกสามยกเท่านั้นนะฮะ
รอบที่สามยกที่หกทีมที่ชนะคือทีม
สามซ่าหน้าบันเป็นฝ่ายชนะ
สามซ่าล่าฝันนะครับเป็นฝ่ายชนะในยกที่หกนี้นะครับเพราะฉะนั้นคะแนนสะสมของสามซ่าล่าฝันคือสิบเจ็ดคะแนน
แสบซ่ามหาสมุทรนะครับยังมีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบเอ็ดคะแนน

ผมคิดว่าอีกสามยกที่เหลือนี้เด็กคงจะปล่อยพลังซ่ากันสุดความสามารถแน่ครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วยกับยกหน้าในร้องได้ยกกำลังซ่า
น้องไอคิวใช้ความมีเสน่ห์แพรวพราวดึงคะแนนจากกรรมการไปได้สำเร็จในยกนี้
แฟนทีมแสบซ่ามหาสมุทรต้องรีบเอาใจมาเชียร์กันต่อในยกหน้าครับ
จบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมในยกนี้นะครับ

ขอบคุณคำแนะนำของคณะกรรมการด้วยนะครับ
แล้วผมจะนำไปปรับใช้ครับ และยินดีกับน้อง ไอ คิว ด้วยนะครับ
มากครับไอคิวนะครับรู้สึกยังไงครับ
ผมสนุกกับการได้เป็นศิลปินคนนั้นคนนี้
แล้วผมก็ขอบคุณด้วยนะครับ ที่กรรมการชอบให้ผมทำแบบนี้
และในยกหน้านะครับท่านผู้ชมครับเป็นการประชันกันระหว่าง
อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมในร้องได้ยกกำลังซ่า

สวรรค์ ชีวิตต้องลองสักซีดหนึ่ง มันตอนไม่ดีสักซีดหนึ่ง
แม้มันยังจะห่วย ชีวิตปลาลงมาห่วย ถ้าหากว่ามันจะสวยให้มันสวยไปด้วยกัน
วันหลังทำอย่างนี้ไม่ต้องไหว้ลูก